หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการรถไฟไทยจีนไปแล้ว
สำรวจเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชศรีมา
ก็พบว่ารถไฟไทยใช้เวลาเดินทาง
สูงกว่ารถไฟความเร็วสูงเกือบ สาม เท่า

ก็คือเริ่มมีนักลงทุนหลายรายเริ่มปักหมุดลงทุนแล้ว
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ขบวนด่วนพิเศษ ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานี
เป็นขบวนที่เราโดยสารไปยังสถานีรถไฟนครราชศรีมา
สิ้นสุดระยะแรกของโครงการรถไฟฟ้าไทยจีน

และพร้อมเดินหน้าลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้ว
ทางบางซื่อเป็นจุดเดียวกันกับจุดเริ่มต้น

ม้าเหล็กนำผู้โดยสารมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีปลายทางนครราชศรีมา
ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระยะทาง สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร
รถไฟขบวนด่วนพิเศษจะจอดประมาณ สิบเอ็ด สถานี
ส่วนรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชศรีมา

คือบางซื่อ ดอนเมือง อยุธยา สระบุรี ปากช่อง และนครราชสีมา
สามสิบห้า นาทีนะคะกับการโดยสารขบวนนี้
มาถึงสถานีนครราชสีมานะคะ
ซึ่งออกจากสถานีบางซื่อก็ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
การเดินทางนะคะก็เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
แต่ก็มีการรอหลีกนะคะบางช่วงในช่วงสีคิ้วเป็น

เป็นในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะ ก็จะใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีค่ะ
พื้นที่บริเวณรอบสถานีรถไฟนครราชศรีมา
ปัจจุบันยังมีบ้านเรือนและชุมชนตั้งอยู่รายรอบ
ซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร
หรือสนขยืนยันว่าจะไม่มีการเวรคืน
และตรงจุดนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่เองก็ทราบแล้วว่า
อนาคตจะเปลี่ยนไป เพราะบ้านของเขาจะมีรถไฟความเร็วสูงแล่นผ่าน
แต่ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมาเชื่อว่า
อนาคตเศรษฐกิจของเมืองโคราชจะขยายตัวสูงแน่นอน
เพราะมีนักลงทุนหลายรายให้ความสนใจลงทุนในพื้นที่
เห็นได้ชัดจากธุรกิจค้าปลีกโรงแรม
และในอนาคตก็จะมีโรงเรียนนานาชาติโรงพยาบาลอีกหลายแห่ง
โดยเฉพาะตอนเหนือของจังหวัด
ตอนนี้ที่ชัดที่สุดเลยนะครับก็คือในเรื่องของห้างสรรพสินค้า
แม้แต่ การธุรกิจในตัวจังหวัดเนี่ยก็จะเริ่มขยับขยายมากขึ้นนะครับ
แล้วก็เรื่องอาหารการกินถึงจะเป็นประชาชนผู้ประกอบธุรกิจใน
ในระดับหาเช้ากินค่ำก็จะได้ในเรื่องตรงนี้เข้ามา
อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของการบริการนะครับ
โรงแรมเนี่ยเกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะครับ
ในระยะปีสองปีนี้นะครับมีโรงแรมเกิดขึ้นแล้วเป็นโรงแรมห้าดาวมากขึ้น
เมื่อรถไฟความเร็วสูงเสร็จสิ้น
และจะเป็นการเชื่อมต่อพื้นที่เศรษฐกิจไทยเข้าด้วยกัน
ทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางคมนาคมของภูมิภาค
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน